กลับมาว่ากันด้วยเรื่องของลอตเตอรี่ เก้าสิบ ล้านบาทนะคะ
เรื่องลอตเตอรี่มาอีกแล้วนะคะให้คุณผู้ชมได้ช่วยกันคิดนะคะ
คือกรณีลอตเตอรี่ที่แผงของคุณพีช

คุณพีชบอกว่าคนสั่งซื้อทางไลน์สิบห้าใบ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบล้านบาท
นัดส่งมอบการเรียบร้อยแล้วที่สุวรรณภูมิ

ใช่ก็แห่ไปซื้อลอตเตอรี่ที่แผงคุณพีชกันเต็มเลย

ชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมค่ะออกมาบอกว่า
มีข้อสังเกตอยู่ประมาณ ห้าหก ข้อหลัก
บอกว่าเรื่องนี้มันโอละพ่อ

ขอท้าพิสูจน์นี่

เราก็ตรวจสอบไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วย
ว่าตกลงแล้วมีคนไปขึ้นเงินรางวัลที่หนึ่งกี่ใบแล้ว
เนี่ยแล้วเราก็ให้คุณพีชชี้แจง

พูดตั้งแต่เรื่องนี้นะคุณภาคภูมินะ ใช่
คือ พ่อค้าลอตเตอรี่ หนุ่มคนนี้เนี่ย
บอกว่าเคยมีลูกค้าของเขาถูก สิบห้า ใบ เก้าสิบ ล้านมาก่อนแล้วด้วยนะ
ก่อนจะถึงงวดหนึ่งกันยายนที่ผ่านมาเนี่ย
แล้วเพจที่ออกมาตั้งข้อสังเกตเนี่ยก็คือ
เพจที่มีคุณอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์เป็นประธานชมรม
ค่ะเนี่ยค่ะคุณพีชคนนี้นะคะนายธนวัฒน์คำแหงพลนะคะ
นี่ก็คือที่แผงในปั๊มน้ำมันปตทสมุทรสาครนะคะ
เพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมโดยนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ
ประธานชมรมเขาโพสต์เอาไว้อย่างที่เห็นเนี่ยค่ะ
เคสที่บอกขายหวยถูกเก้าสิบล้านอาจจะโอละพ่อไม่จริง
ชมรมขอท้าพิสูจน์มั่นใจว่าหวังผลบางอย่างจึงเรียนมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน
โอ้โห ข้อความสั้นแค่นี้แต่โอ้โหสั่นสะเทือนมาก
จริงแล้วก็เขาบอกด้วยว่าเดี๋ยววันจันนี้ค่ะ
กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด สิบโมงเช้า
ทางชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาจยากรรมจะนำภาพเอกสารไปร้องต่อผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ขอให้มีการตรวจสอบว่ามีการถูกลอตเตอรี่เก้าสิบล้านบาทจริงหรือเปล่า
มีผู้มาขึ้นเงินรางวัลแล้วหรือยัง
สาเหตุที่มีการร้องขอให้ผู้มนุยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลตรวจสอบ
เพราะว่าทางชมรมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวเลขบนลอตเตอรี่จึงแจ้งมาเพื่อทราบโดยทั่วกัน
ก็โพสต์ตอบมาแบบนี้คนก็สงสัยกันใหญ่เลยว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับตัวเลขบนลอตเตอรี่เนี่ยมีข้อสงสัยอะไรยังไงบ้างนะคะ
ก็ชาวเน็ตมาช่วยกันตั้งข้อสงสัยคุณผู้ชมก็ช่วยกันนะลองดูนะคะ
ชาวเน็ตเขาบอกว่าให้ลองสังเกตกันเรื่องของตัวเลข เรื่องของสี เรื่องของตัวอักษรภาษาอังกฤษ เนี่ยค่ะอืม
เบื้องต้นทีมข่าวของเราก็เลยถามนายอัจฉริยะเลยแหละว่าข้อสังเกตที่ตั้งมาเนี่ยมันมีเรื่องอะไรบ้างจะได้ช่วยกันดู
ช่วยกันดูหน่อยว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ข้อสงสัยแรกนายอัจฉริยะบอกแบบนี้ค่ะ
จากภาพที่พ่อค้าหวยโพสต์เนี่ยทำไมถึงใช้นิ้วปิดตรงรอยช่วงที่มีแม็กเย็บทำไมไม่ถือโชว์ให้เห็นสลากเต็มใบนี่ ทำไมมีนิ้วปิด อืม อ่า
อันนี้เป็นด้านข้างนะเดี๋ยวเราดูตรงนิ้วปิดก่อน นิ้วปิดก่อนนะคะ อันนี้ข้อแรกนะ เอานิ้วปิดทำไมเอานิ้วปิดนะคะข้อแรก ตรงนี้
ตรงด้านล่างของเลขแต่ละตัว
จะมีตัวอักษรย่อภาษาอังกฤษที่บอกถึงตัวเลขด้านบน
ดูตรงเลขเจ็ด อักษรย่อภาษาอังกฤษด้านล่าง
เนี่ยข้างใต้เลขเจ็ดนะคะครับ
อัจฉริยะก็ยกตัวอย่างเพื่อเปรียบเทียบกรณีของลอตเตอรี่ของสามี
รอปภที่ภรรยาเป็นต่างด้าวอะค่ะ
นั่นก็ถูกใบหนึ่งที่ระยอง งวดเดียวกันเลย ใบหนึ่งเนี่ยค่ะ
แล้วตัวเลขเลขเจ็ดนะคะด้านล่างเห็นไหม

ของที่ระยองนั่นคือขวามือ
ใช่ไหมที่มีนิ้วปิด

ใช่ที่เขาถามด้วยว่าทำไมต้องเอานิ้วปิดเนี่ย
ข้อสังเกตข้อที่สี่ค่ะ

ระหว่างตัวเลขเลขเจ็ดอะค่ะ

ทำไมที่แผงของคุณพีชเนี่ยนะ

ตัวเลขอื่นระยะห่างมันเท่ากันหมดเลย

พอถามถึงปกสลาก

ในลักษณะคลี่ให้ดูเป็นรูปพัด

ชัดเจนไปเลยว่ามันสิบห้าใบ

คลี่แบบเป็นพัดแบบเนี้ยอืม

สิ่งแรกอะเราเนี่ย

เขาได้ดูพีชเนี่ยออกรายการ

ว่าเหลือหวยอยู่ประมาณร้อยฉบับ นะ แล้วก็ มาถูกสิบห้าใบ

ภาพลอตเตอรี่ที่เขาเอามาแสดงอะ ทำไมเขาต้องเอานิ้วชี้ปิดตรง ตรงรอยเมก
ใช่ไหมอ่าถ้ามันเป็นหวยชุดเนี่ย
เขาต้องถือถือแบบธรรมดาก็อย่างนั้นก็ได้นะ
แล้วก็เราไปดูปรากฏว่าตัวเลขเจ็ดอะ มันมีมันมีการเหมือนกับ
กรอบสี่เหลี่ยมอะ มาแปะ อ่าเสร็จแล้วไปดูตัวหนังสือใต้
ปกติมันต้องเป็นเซเว่นนะเจ็ดอะเซเว่นแต่ว่ามันเป็น อี จี ที เออมันน่าจะเป็นเลข
แปดนะไม่ใช่เลขเจ็ดเนี่ยเราก็เลยตั้งข้อสังเกตตรงนี้ว่า
มันมันใช่หรือเปล่านะทีนี้เขาก็ส่งปอกสลากมาให้เราดู
มันก็ไม่ใช่ชุดที่เขาโชว์อีกเราก็เลยเราก็เลยบอกขอดู
สลากตัวจริงได้ไหมเขาบอกไม่ได้แต่ว่าเขาขี้เป็นลูกพัดอะ
เราก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ปกสลากที่คุณกี้เป็นลูกเขาเนี่ยไอ้ทั้งหมด
เนี่ยมันถ่ายเอกสารหรือว่ามันเป็นตัวต้นฉบับจริง เราก็ไม่
แน่ใจอีกถูกไหม เนี่ยทีนี้คือ คือสิ่งหนึ่งก็ตามเนี่ย
เราก็เลยตัดสินใจไปเช็คที่กองสลากว่างวดที่หนึ่งกันยาเนี่ย
มีคนมาขึ้นเงินเลขเนี้ยเก้าสิบล้านหรือยังกองสลากก็ตอบแล้วว่า
ยังไม่มีคนมาขึ้นเงินเลย อ่า นะ ประเด็นต่อมาพีชบอกว่า คนที่มาถูก
รางวัลที่หนึ่งครั้งนี้เก้าสิบล้านเนี่ยเป็นคนจน เป็นคนจน
ทำไมไม่รีบทำไมไม่เอารีบไปขึ้นตังค์อะนี่วันที่เจ็ดแล้ว
ถูกไหม อ่าพีชก็บอกว่าเขาเขาได้บอกพีชว่าเดี๋ยวเขาจะไปขึ้นทีละใบ
ผมก็ว่ามันไม่น่าจะใช่นะ มันไม่น่าจะใช่มันผิดปกติอะ
อย่าลืมว่าเรื่องนี้ เราอยากให้เขาเนี่ย จะได้รางวัลคนดีเนี่ย
ของสมุทรสาครเนี่ยหรือเป็นคนสู้สัตว์ของคนไทยทั้งประเทศเนี่ย
เราก็อยากให้เขาเนี่ยขาวสะอาดจริงจริงถ้าวันหลังเนี่ย
มาตรวจสอบพบเจอมันไม่ใช่ มันจะเหมือนสมพงษ์เลือดทหารในอดีต
แต่ผมมองว่าวันนี้เราอยากตรวจสอบให้มันชัดเจนดีกว่า แล้วถ้ามันจริงนะ
ถ้ามันจริงมันก็จะเป็นการพิสูจน์ความโปร่งใสของพีชเอง ถูกไหมครับ
แต่ทำไมเขาต้องกลัวเราว่าไม่ให้ไปตรวจสอบที่กองสลากเพราะกองสลากคือ
เป็นหน่วยงานโดยตรงแล้วก็เป็นหน่วยงานที่สามารถบอกได้เลยว่า
จริงหรือเท็จ เนี่ย คุณอัจฉริยะก็ตั้งข้อสังเกตเอาไว้หลายอย่างมาก นะคะครับอืม
คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมาเยอะมากนะคะว่าตกลงจริงไม่จริง
แล้วพ่อจริงหรือเปล่าคุณผู้ชมต้องช่วยเราคิดตาม
เพราะตอนนี้ก็ยังไม่รู้ ก็ มีข้อมูลเบื้องต้นแบบนี้ ใช่ ครับ
แต่ก็มีอีกหนึ่งข้อสังเกตนะคะเป็นข้อสังเกตจากคุณอัจฉริยะนี่แหละ
เขาบอกว่ามาดูอีกหนึ่งข้อสังเกตที่มันก็แบบมันค่อนข้างชัด
ก็คือมุมบนด้านขวาของสลากอะค่ะ
จะมีตัวหนังสือระบุถึงตัวเลขหกหลักบนสลาก
เนี่ยค่ะ อ่านว่าสามสามสี่ห้าหนึ่งศูนย์ ครับ
แต่ตัวเลขที่คุณพีชโชว์ เจ็ดสามสี่ห้าหนึ่งศูนย์อะ
แต่ตัวหนังสือมันเหมือนกับไม่ตรงกันอะคือจริงตัวหนังสือมันต้องแบบตรงกับตัวเลขถูกไหม
ถูกต้องแต่ทีนี้ให้บังเอิญอย่างนี้ฮะ
คือภาพนี้ที่คุณพีชเขาถ่ายเซลฟี่ให้เห็นว่าเออเนี่ย
มีลูกค้าเขาถูกแบบนี้แบบนี้จริงนะเนี่ยมันเบลอซะด้วยไง ไม่ค่อยชัด
ก็เลยไม่รู้ว่าตอนที่ถ่ายมันเบลอโฟกัสมันไปโฟกัสตรงอื่น
หรือว่า มันเบลอจากตัวลอตเตอรี่หรือประจักษ์อะไรคือมันพิสูจน์ยากอะ
เอาเป็นว่ามันไม่ชัดแต่ว่า เออแต่คนก็บอกว่าอ่านแล้วมัน ภาพมันเป็นแบบนี้ค่ะ
ตัวแรกมันต้องเจ็ดแต่มันอ่านแล้วตัวอักษรมันไม่ มันไม่ค่อยเหมือนเจ็ด
กับสามสามสี่อย่างนี้สามสามสี่ห้าหนึ่งศูนย์
จริงมันต้องเป็นเจ็ดสามสี่ห้าหนึ่งศูนย์ใช่ไหมรางวัลที่หนึ่งเนี่ย มันต้องตรงกัน
อันนี้คือหนึ่งเรื่องนะคะอีกหนึ่งเรื่องนะคะแล้วก็มันมีบาร์โค้ดอะค่ะ
บนลอตเตอรี่อะ ใช่จะมีบาร์โค้ด ลอตเตอรี่ของคุณพีชเนี่ยนะคะ ถูกต้องทุกใบมีฮะ ครับ
บาร์โค้ดเป็นหมายเลข หนึ่ง แปด สาม สาม สอง ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หนึ่ง เก้า ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ แปด อืม
พอเอาไปตรวจสอบเอาเลขบาร์โค้ดอันเนี้ยไปตรวจสอบ ปรากฏว่าเนี่ยครับ
พอตรวจสอบออนไลน์เนี่ยนะขึ้นว่าไม่ถูกรางวัลเนี่ย
เพราะบาร์โค้ดเขาก็ดูจากสลากในภาพถ่ายนั่นแหละ
บาร์โค้ดเลขตามนี้เลยค่ะพอไปตรวจสอบเขาบอกว่าไม่ถูกรางวัล
ทีนี้ก็ต้องถามทางสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลด้วยว่าจะตรวจสอบให้ได้ไหม
หรือตัวคุณพีชเองจะชี้แจงว่ายังไงเรื่องนี้นะคะ คือกองสลากบอกว่า
ตรวจสอบเนี่ยตรวจสอบได้เรื่องรักษาความลับเนี่ยเป็นหน้าที่ของกองสลากอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ตรวจสอบได้แต่มันต้องมีคนมาร้อง ต้องมีตำรวจ มาร้องใช่ ต้อง เป็น มี หมายใช่ ค่ะ
ซึ่งคุณอัจฉริยะจะไปร้องผอกองสลากวันจันทร์วันจันทร์ค่ะ
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าทางกองสลากเขาจะเข้าข่ายที่จะตรวจให้ได้หรือไม่อย่างไร
นะคะแต่คุณพีชก็ยืนยันบอกว่าเขาไม่โกหกแน่นอน ใช่
แล้วก็ไม่เครียดกับประเด็นนี้ด้วยเขาก็ยังขายลอตเตอรี่ตามปกติ
คือในมุมของคุณอัจฉริยะเราก็ไม่ได้หมายความว่าจะถูกนะ
อาจจะถูกจะผิดต้องรอกองสลากชี้แจงหนึ่งแล้วนะ
มีคนที่ถูกรางวัลจริง สิบห้าใบเก้าสิบล้านซื้อจากเนี่ย
โดยทางไลน์คุณพีชเอาไปส่งให้ถึงมือที่สุวรรณภูมิเนี่ยออกมายืนยัน
ใช่ค่ะหลายคนคือบอกว่าคนที่ถูกรางวัลออกมายืนยันเลยก็แล้วกัน
ง่ายดีมันจบไม่ต้องไปตรวจสอบอะไรเพิ่มบอกว่าผมนี่แหละซื้อกับคุณพีชถูกเก้าสิบล้าน
แต่วันนี้ก็มีคนแสดงความคิดเห็นอีกมุมหนึ่งมันก็เป็นสิทธิ์ของเขานะ
เขาจะออกมาไม่ออกมาเขาจะขึ้นไม่ขึ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลก็มีเวลานะ
ไม่ใช่ว่าคุณถูกวันที่หนึ่งกันยาคุณต้องไปขึ้นภายในวันที่สิบห้ากันยาอะไรอย่างนี้
เขาจะไปขึ้นกี่ใบมันก็เป็นสิทธิ์ของเขาอันนี้ในมุมนี้ก็ถูก
แต่ว่าเดี๋ยวมาฟังคุณพีชนะท่านผู้ชมว่าวันนี้เขาชี้แจงว่ายังไงนะครับ
คือเอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยยังมีลูกค้าแวะเวียนไปเยอะเลยฮะ
แผงขายสลากที่ฮอตที่สุดในประเทศไทยณเวลานี้
นี่โอ้โห นะที่ปั๊มน้ำมันปตทเอกชัยตำบลโคกขามอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาคร
มากันทั้งวันนะครับแต่วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปรอคุณพีชด้วยอีกวัตถุประสงค์หนึ่ง

อยากจะถามว่าเออไอ้เรื่องนี้ที่ทางคุณอัจฉริยะเขาออกมาตั้งข้อสังเกตเนี่ย
จะว่ายังไงนะฮะแต่วันนี้ไม่เจอฮะเพราะว่า
คุณพีชเขาก็ไปออกรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งก็เจอแต่บรรดา
ผู้ที่มาซื้อสลากนะฮะมากันเยอะแยะไปหมดหนุ่มสาวผู้สูงอายุ
คุณป้าท่านหนึ่งนี่ก็อายุเกือบเจ็ดสิบแล้วใช้ไม้เท้าพยุงเดินมาที่แผงนะฮะ
บอกว่ามาจากสมุทรปราการตั้งใจมาซื้อที่แผงนี้โดยเฉพาะเลย
ก็มาได้เลขที่ตั้งใจเอาไว้นั่นแหละนะครับ เดี๋ยวฟังคุณป้าหน่อยกันแล้วกันนะเนี่ย
ศรัทธาจ้ะ พ่อดูในทีวีจ้ะ ป้าเป็นคนมีความศรัทธาเรื่องแบบนี้จ้ะ จ้ะมีความรู้สึกกันจ้ะ เพราะน้องชายก็ถูกวันที่สองแล้วพี่สาวถูกวันที่หนึ่ง น้องชายคนติดกันถูกวันที่สองจ้ะ มีความ ส่วน หนุ่มพีทพ่อค้า สลากเนี่ยนะครับก็ได้เจอกับผู้สื่อข่าวหลังจากที่ กลับออกมาจากการไปออกรายการโทรทัศน์ช่องหนึ่งนะฮะ
เขาก็บอกว่าโอ้โหวันนี้รู้สึกเหนื่อยแล้วก็เครียดด้วย
โทรมาตลอดทั้งวันไม่ว่างจะรับสายเลยที่แผงก็ยุ่งทั้งวัน
แต่อยากฝากไปถึงเพจที่ออกมาตั้งข้อสังเกตเขาเนี่ย
ว่าถ้าสงสัยว่าตัวเขาจะกุเรื่องสามารถมาเจอกันตัวต่อตัวได้
ไม่หนักใจครับเพราะว่าผมเหนื่อยตรงที่ผมไม่ได้นอนไม่ได้อะไรมากกว่า
ผมหนักใจตรงที่ว่าผมต้องมาหนักใจตรงที่ว่าลูกค้าเนี่ยครับ
แล้วแบบผมตอบไม่ได้เนี่ยผมไลน์ผมส่งอะไรให้เขาไม่ได้เลยตอนนี้
ก็คือว่า หนักใจตรงที่กลัวเขาแบบมึงหญิงหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ผมกลัวประมาณนี้
และเรื่องเนี่ยไอ้เรื่องที่เป็นปัญหาที่มีชมรมอาชญากรรมเขาโพสต์เฟซบุ๊กเนี่ย
ปล่อยเขาขึ้นต้นไม้ปล่อยเขาไปครับเหมือนนกผมปล่อยเข้าไปผมไม่ได้สนใจอะไรแล้ว
ผมไม่ได้อะไรอยู่แล้วผมไม่ได้เป็นคนดังผมไม่ได้มีอะไรจะเสีย
ถ้าจะบวกผมก็มาเลยบอกตรง
ดูเครียดดูหงุดหงิดเลยนะวันนี้นะ
อารมณ์มันต่างกับเมื่อวานอยู่เหมือนกันนะ
คุณอัจฉริยะตั้งข้อสังเกตไว้เท่าไหร่สี่ห้าข้อ
ประมาณสักอุ้ยหกเจ็ดข้อได้นะ หกเจ็ดข้อเหรอ
เดี๋ยวลองฟังนะครับที่พีชเขาได้ชี้แจงนะครับท่านผู้ฟังครับท่านผู้ชมครับ
โดย พีชเนี่ยบอกว่า เรื่องที่ ขายลอตเตอรี่แล้วมีลูกค้าซื้อไปสิบห้าใบถูกเก้าสิบล้านแล้วมีคนตั้งข้อสังเกต
ตัวเลขเจ็ดถูกตัดต่อลายน้ำไม่ตรงกันอะไรพวกนี้นะครับ
นายธนวัฒน์หรือว่าพีชบอกว่า ในวันที่เกิดเหตุเนี่ยเขาอยากขายหวยชุดที่เหลือให้หมด
ก็เลยเอาลอตเตอรี่มาแยกเป็นห้าใบเพื่อขายง่ายขึ้น
แต่ระหว่างที่ขายมีลูกค้าสนใจแล้วก็มาดึงลอตเตอรี่ที่แผงทำให้ลอตเตอรี่มันขาด
ก็เลยจำเป็นต้องพับเก็บไว้นะฮะ
พับเก็บไว้เพราะว่าลอตเตอรี่ใบแรกมันขาดก็ทำให้ลายน้ำทุกอย่างเนี่ยมันไม่ตรงกัน
ลายน้ำอันหนึ่งกับอันสองจะคนละเส้นแต่ถ้าเป็นตัวเดียวกันลายน้ำจะคาบกันหมด
จึงต้องยัดใส่ซองแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้ลูกค้าดูเผื่อจะมีคนสนใจ
ซึ่งตอนนั้นลูกค้าคนนั้นก็เลือกชุดเจ็ด สาม สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์เพราะลูกค้าบอกว่าฝันถึงในหลวงรัชกาลที่สิบ
ก็เลยเก็บหวยชุดนั้นไว้ให้นี่คือคำชี้แจงเรื่องที่ว่าทำไมมันดูเบลอๆจางๆลายน้ำไม่ตรงกัน
บอกว่าหลังจากนั้นเมื่อถูกนะครับก็นำลอตเตอรี่ไปให้กับลูกค้าวันที่สองกันยายนที่สนามบินสุวรรณภูมิ
นำลอตเตอรี่ชุดดังกล่าวไปให้ลูกค้าตรวจสอบว่าครบสิบห้าใบตามที่ซื้อหรือไม่
ลูกค้าบอกว่าครบแล้วก็ย้ำกับตนว่าให้ลบไลน์ทั้งหมดที่คุยกันแล้วสั่งซื้อกันให้หมดเลยนะ
ห้ามไปบอกใคร เนื่องจากลูกค้าไม่อยากเป็นข่าว วันนั้นก็เลยลบไลน์ต่อหน้าลูกค้าหมดเลยที่สั่งซื้อกัน อืม
แล้วลูกค้าก็เอาลอตเตอรี่ไปเรียบร้อยแล้วจะขึ้นเงินหรือไม่ขึ้นเงินขึ้นแบบไหนอะไรยังไงหรือเปล่า
ตนไม่ทราบนั่นเท่ากับว่าหลักฐานไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วการคุยไลน์ก็ไม่มีแล้ว
ลูกค้าบอกให้ลบวันนั้นลบต่อหน้าลูกค้าเลย
ส่วนเรื่องการขึ้นเงินถ้าจะไปตรวจสอบแล้วจะเอ๊ะไม่เห็นมีคนขึ้นสิบห้าใบเก้าสิบล้านอะไรเลยเนี่ย
บอกว่าการขึ้นเงินเนี่ยเขาได้บอกกับลูกค้าว่าให้แยกขึ้นนะ
เนื่องจากหากไปขึ้นทั้งหมดจะมีความเสียหายต่างนานาเกิดขึ้น
อย่างเช่นคนที่รวมชุดโดนตัดโคต้าลอตเตอรี่ทันที
ถ้าตรวจสอบว่าหวยถูกรวมชุดเขาก็จะโดนตัดโคต้าทั้งหมด
เกรงใจทั้งยี่ปั๊วรวมถึงต้นคั่วจากคนที่เป็นชาวไร่ชาวนาได้โคต้าคนละห้าเล่ม
กว่าเขาจะสุ่มแล้วมาลงพื้นที่ว่าคนนี้ขายที่นี่จริงจะต้องโดนสำรวจอยู่ประมาณสองปี
และรอบนี้ถ้ามาโดนตัดเขาก็จะไม่มีรายได้
ก็เลยขอให้ลูกค้าถ้าจะไปขึ้นเงินขอให้ไปแยกขึ้นเงินเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา
พีชว่าอย่างนี้เผื่อไปตรวจแล้วแบบไม่เห็นมีคนมาขึ้นสิบห้าใบเลยเก้าสิบล้านเนี่ยนะครับ
นี่นะฮะเดี๋ยวลองฟังพีชดูนะครับ ขาดไป นะใบแรกมันขาดแล้วก็เป็นการพับเก็บกลัวมันหายแค่นั้นเองครับแล้วก็ยัดใส่ซอง พี่มีหลักฐานไหมอย่างเช่นลายซื้อขายกับลูกค้า อันนี้จบเลยครับเปิดไป จบครับแล้วถ้าเขา ลูกเขาโดนเรียกค่าไถ่โดนครอบครัวเขาเป็นอะไร
ผมรับผิดชอบไปไหมครับผมไม่ไหวครับเพราะว่าข่าวทุกอย่างถ้ารั่วออกไปเขารู้ว่าคนคนนี้ถูกหวยผมคนเดียวเท่านั้นผมจะรับผิดชอบชีวิตครอบครัวอะไรเงินเก้าสิบล้านเขาหายไปยังไง
ผมรับผิดชอบไปไหมพี่ไม่มีครับ
เงินทุกวันนี้ที่มาเอาหวยมาขายก็ยังยืมเขาเลยครับผม
พิสูจน์มาออกผลมาไงผลดีก็ดีผลเสียมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ก็ช่างมันครับไม่เป็นไรผมผมไม่เป็นไรอยู่แล้ว

ครับผมก็ถ้าเขาจะพิสูจน์ก็แล้วแต่เขาผมไม่ต้องการที่จะแบบไปนู่นไปนี่ไปนั่น
ผมแค่ผมออกไปวันนี้แฟนผมขายหวยน้องผมขายหวยผมก็สงสารเขาเหมือนเอาเปรียบเขาอะครับผม
คือเขายืนยันหัวเด็ดตีนขาดว่ายังไงเขาก็ไม่เปิดเผยว่าลูกค้าของเขาที่ถูกคือใคร

ไม่บอกเลยยังไงก็ไม่บอกนะแล้วก็ยืนยันว่ามีคนไปดึงก่อนที่จะลูกค้าคนนี้จะซื้อทางไลน์เนี่ยมีคนมาดึงที่แผงแล้วมันขาด
เขาไม่ได้ตัดต่อแต่มันจำเป็นต้องมันดึงอะมันดึงขาแล้วมันต้องมาต่อแล้วมาพับเอาไว้อะ
พีชนะครับยังบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในขณะนี้ถือว่าหนักมากสำหรับชีวิตพ่อค้าตัวเล็กๆคนหนึ่งที่มาเจอคนจ้องจับผิดแบบนี้ทั้งๆที่ไม่ได้ทำผิด
มันรุนแรงกว่าถูกยิงเสียอีก

โดนยิงที่ปากใต้ยังไม่เจ็บเท่ากับโดนพูดอย่างนี้นะครับ

นั่นน่ะสิแค่ข้ามคืนเองอะ
ใช่แต่ตอนนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า

ตามที่พีชบอกก็คือมีคนถูกจริง
แล้วก็เขาก็ส่งมอบให้เรียบร้อยไปแล้ว

ยังบอกว่าเหตุการณ์ที่

ตัดต่อลอตเตอรี่นะ

ก็ได้ชี้แจงไปแล้วว่ามีคนมาดึง
มาซื้อแล้วขาดก็ต้องพับไว้นะฮะ

สิ่งต่างเขาถือว่าเขาชี้แจงแล้ว

คนลวงโลกก็ไม่เป็นไร
จะไม่มาซื้อหวยกับเขาก็ไม่เป็นไร

แฟนคุณพีชก็ออกมาให้สัมภาษณ์เหมือนกัน

แล้วก็ถ้าใครจะไปซื้อลอตเตอรี่ที่แผงคุณพีชพรุ่งนี้

คุณพีชบอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะขายหรือเปล่า

คุณนงลักษณ์โสดาจันทร์หรือคุณปุ๋ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้ก็รู้สึกดีใจนะที่ขายดีขึ้น

ต้องมาเจอกับกระแสดราม่าแบบนี้
ว่าทั้งสองคนเป็นพ่อค้าแม่ค้าตัวเล็กๆจะไปโกหกไปสร้างกระแสทำไม เนี่ยแล้วจะมาทำมาหากินขายลอตเตอรี่แบบนี้ได้ยังไงถ้าเกิดโกหกนะคะ ยืนยันว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงค่ะ อืมครับก็อยากให้ลูกค้ามาแบบนี้เรื่อยๆถึงจะไม่ดังก็อยากให้ลูกค้ามาแบบนี้นะคะพี่ยังไงหนูก็เป็นแม่ค้าพ่อค้าเหมือนเดิม เห็นแฟนเจอข่าวแบบนี้มันเครียดไหม ไม่ค่ะหนูปกติถ้าพูดอะไรก็ช่างคือหนูก็เหมือนเขาคิดแหละหนูไม่ได้ดังกันไม่มีอะไรจะเสีย
คือหนูไม่ใช่คนดังตั้งแต่ไหนแต่ไรหนูเป็นคนบ้านบ้านนอกด้วยซ้ำ
คือขายหวยปกติถึงไม่มีคนมาซื้อหนูก็ต้องกวักมือเรียกคนเข้ามาอยู่ดีพี่คะช่วยซื้อหน่อยต้องเรียกลูกค้าอยู่ดี
ก็อย่างที่คุณเขียนมาสอนบอกพรุ่งนี้ก็ต้องไปลุ้นดู ว่าจะขายไหม
เพราะว่าพีชบอกว่าอาจจะหยุดสักสองวันแต่ก็ไม่แน่อาจจะเปิดขายก็ได้เพราะว่าลูกค้าก็ทั้งไลน์ทั้งโทรมาก็ไม่หยุดเหมือนกัน
แม้ว่าจะมีข่าววันนี้ขึ้นมานะครับก็ไปได้นะครับที่แผงขายลอตเตอรี่ที่ปั๊มปตท เอกชัยนะฮะ
ตามที่อยู่ตรงนี้ครับท่านผู้ชมครับท่านก็ไปดูนะฮะก่อนถึงโรงพยาบาลเอกชัยประมาณสองร้อยเมตรนะฮะหาไม่ยากนะครับ
แต่ว่าบอกไว้ก่อนนะครับเพราะว่าแผงขายสลากของ คุณพีชเนี่ย เขาไม่มีแบบขายแบบใบหนึ่งสองใบนี้เขาไม่ขายนะ
เขาขายหวยชุดเป็นหลักแล้วก็มีให้เลือกก็แค่หวยชุดสิบห้าใบเก้าสิบล้านกับหวยชุดยี่สิบใบหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
ซึ่งเขายอมรับว่าเขาจัดชุดขายที่ผู้สื่อข่าวของเรา ไปพูดไปคุยมาเนี่ยเขายอมรับ
ส่วนเรื่องจะขายเกินราคา อันนี้ก็ยอมรับ เพราะรับมาก็เก้าสิบห้าบาทแล้ว
แล้วสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะว่ายังไงคือมีทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์อะค่ะ
ก็ถามไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเหมือนกันนะคะอาจารย์ธนวัฒน์พลวิชัยเป็นกรรมการของสำนักงานสลากอะค่ะ
อาจารย์บอกว่าจากเรื่องนี้ค่ะถ้าถามว่าทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะเปิดเผยข้อมูลคนถูกรางวัลที่หนึ่งได้ไหม
ต้องตอบว่าไม่ได้นะคะมีกฎบังคับเอาไว้ได้อยู่อะค่ะ
คือต้องเก็บข้อมูลผู้ถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นความลับอะค่ะเป็นกฎเอาไว้แบบนี้เลย
แต่สิ่งที่เปิดเผยได้ก็คือแต่ละงวดเนี่ยสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะพิมพ์ลอตเตอรี่ออกมางวดละ เก้าสิบ ล้านฉบับ
ดังนั้นแต่ละงวดจะมีคนถูกรางวัลที่หนึ่ง เก้าสิบใบ

แต่ที่เรารู้ข่าวนี้แสดงว่าเรารู้ไม่กี่คนนะสิ

แต่ถ้าถามว่าแล้วงวดนี้มีคนไปขึ้นรางวัลที่หนึ่งแล้วกี่ใบ

ใช่เก้าสิบห้าใบยังไม่ได้ขึ้นอีกแค่ห้าใบ

แปดสิบห้าใบขออภัยยังไม่ได้ขึ้นอีกห้าใบ
ซึ่ง แปดสิบห้า ใบนี่ไม่รู้กี่คนนะ
อาจจะมีคนนึงที่ขึ้นสิบห้าใบก็ได้ไงอย่างนี้

แต่คุณพีชบอกว่าบอกแนะนำให้ไปทยอยขึ้นทีละใบ ก็ไม่ใช่แนะนำหรอกวิงวอนขอให้ไปแยกขึ้นทีละใบอย่าไป
ขึ้นรวมสิบห้าใบเพราะว่าเขาเอาของยี่ปั๊วมาแล้วมาจัดชุดขาย ถ้าไปขึ้นสิบห้าใบเก้าสิบล้าน เดี๋ยวเขาจะถูกตรวจสอบ
เดี๋ยวสำนักงานสลากเอาคุณมีสิบห้าใบได้ยังไงเนี่ย
แล้วเขาไปถูกตัดโคต้ากันเนี่ยเขาทำมาหากินไม่ได้

ถ้าพี่จะไปขึ้นพี่แยกไปขึ้นนะ
อย่าไปขึ้นพร้อมกันสิบห้าใบขึ้นทีละใบ
ทีนี้ถ้าถามว่าขอตรวจสอบได้ไหมล่ะ
ว่าเนี่ยมันมีปัญหาแบบนี้งวดหนึ่งกันยายนเนี่ย
ทางสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลก็เลยบอกว่า
คือถ้ามีการร้องขอมีหมายเรียกที่เป็นเอกสารไปจากเจ้าหน้าที่อะค่ะ
ก็ทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็ยินดีให้ความร่วมมือนะคะ

แต่จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะตอนนี้
ไม่พบว่ามีคนถูกรางวัลในกรณีนี้ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สถานีตำรวจไหนๆเลย
ไม่มีคนไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เลย

เป็นสิทธิ์ของเขาเขาไม่จำเป็นต้องไปลงบันทึกประจำวันก็
ใช่แต่มันมีประเด็นในโลกโซเชียลไงที่คนสงสัยว่า
ถ้าเป็นเราเนี่ยถูกตั้งเก้าสิบล้านบาทก็น่าจะกลัว
กลัวหายกลัวอะไรกลัวนู่นกลัวนี่ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ดีกว่า
ทำไมกรณีนี้สิบห้าใบเก้าสิบล้านบาทไม่เห็นไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สอนอไหนเลยอะไรแบบนี้

เป็นสิทธิ์ของเขา เพราะเหลืออีกห้าใบที่ยังไม่ได้ขึ้นเงินรางวัลรางวัลที่หนึ่งงวดหนึ่งกันยายนนี้นะคะครับ
มันก็คนที่รู้ดีที่สุดตอนนี้ไม่มีใครเท่ากับพีชหรอก

ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับครอบครัวของคุณพีชด้วยค่ะ
ไปคุยกับคุณแม่ไปถึงบ้านเกิดของคุณพีชเลยนะคะ
คุณแม่เครือวันวิจิตผลอายุห้าสิบสามนะคะ
คุณแม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าครอบครัวเนี่ยคุณแม่มีลูกสามคนนะ
เป็นลูกชายคนโตมีน้องสาวอีกสองคน
ครอบครัวมีอาชีพขายลอตเตอรี่แม่เองเนี่ยขายอยู่ที่โรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้า
แต่ก่อนเนี่ยครอบครัวยากจนหาเช้ากินค่ำรับจ้างทั่วไป
สามีแยกทางกันไปตั้งแต่ลูกชายอายุได้หนึ่งขวบกว่าเอง
คุณแม่ก็รับภาระเลี้ยงดูลูกทั้งสามคนแล้วก็ย้ำกับลูกทุกคน
ว่าไม่ให้เอาของของใครมาเป็นของของตัวเองมันจะบาปนะคะ
หลังจากลูกชายเรียนจบมสามก็ไม่มีเงินส่งให้เรียนต่อ
ก็เลยให้ไปบวชสิบห้าปีเนี่ยใช่ให้ไปบวชเรียนเป็นเวลาสิบห้าปีเนี่ย
พอศึกออกมาแล้วก็ช่วยกันขายลอตเตอรี่ค่ะก็เอาเงินมาลงทุนทำให้ชีวิตครอบครัวดีขึ้น
เก็บเงินสร้างบ้านให้แม่กับน้องนะคะพีชก็เก็บเงินสร้างบ้านให้ตัวเองอยู่ด้วย
ก็ใกล้กันนี่แหละสร้างมาห้าปีแล้วยังไม่เสร็จเพราะไม่มีเงินก้อน
ก็ขยันอดทนใช้จ่ายอย่างประหยัด
ลูกค้าที่มาซื้อลอตเตอรี่กับพีชแล้วก็ถูกรางวัลที่หนึ่ง สิบห้าใบเก้าสิบล้านบาทเนี่ย
ไม่คิดจะเอามาเป็นของตัวเองแม่บอกว่าภูมิใจมาก
ภูมิใจในตัวลูกชายมากนะคะเพราะว่าสอนลูกชายมาตลอด
ให้เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตค่ะ รู้สึกว่าดีใจค่ะ รู้สึกว่า
อายุสิบสี่ขวบพ่อนี้ไป แล้วก็แม่ก็เลี้ยงมาของแม่

บัดที่นี่แม่ก็เลี้ยงมา
เป็นคือว่าลูกชายแม่คนนี้เป็นเสาหลักอยู่บ้าน ที่แม่เลี้ยงมานี่ ลูกชายแม่นี่ซื่อสัตย์ตลอด เพราะว่าเคยบวชมาแต่น้อยๆคือกันเพิ่นได้หยังมานี่แม่ผมได้ของผู้ใดละลูกหลาเอากลับขึ้นไปเพิ่นเด้อ ค่ะ ก็เลยสิเป็นติดนิสัยของเพิ่นมาตลอดนะคะ ก็คือว่าศาสตร์ใดก็คือว่าขอให้ลูกเกิดมาอยู่กับแม่อีก
เพราะว่าชื่นชมมากตั้งแต่เกิดค่ะ เป็นคนดีมาตลอดค่ะบ่เฮ็ดให้แม่มีน้ำตาออก

ตาออกอยู่แต่ก็ซอยเหลือกันมาตลอดล่ะค่ะ

ส่งให้น้องเรียนจบ เนี่ยคุณแม่บอกแบบนี้นะคะญาติพี่น้องเพื่อนบ้านเขาก็
บอกเหมือนกันนะบอกว่าคุณพีชเป็นเด็กดีตั้งแต่เล็กเลย
ช่วยเหลือครอบครัวช่วยแม่ขายลอตเตอรี่
น้าสาวก็บอกว่าโหยภูมิใจภูมิใจในตัวหลานชายคนนี้มาก
ตื้นตันใจกับความดีความซื่อสัตย์เนี่ยค่ะ ดีใจภูมิใจจ้ะเพราะว่าเห็นเฮาอ่านไลน์อ่านหยัง เฮาอ่านไลน์อ่านหยังเห็นคอมเมนต์เนาะว่าคนดียังมีอยู่จังซี่เฮาก็นำ ตื้นตันน่ะนะเฮาว่าเมื่อคืนนี่หลานโทรมาเว้าฟัง
ก็นอนนั่งไห้ตื้นตันน้ำหลานอยู่เพราะว่าโอ้ยก็บ่แม่นวาสนาของเฮาเนาะล่ะเฮาแห่งทุกข์แห่งยากว่าซั่นว่านะ เออ นั่งท่าจนเจ้าของเขามาเอาหวย ไปแล้ว นั่งถ่าจะว่า เจ้าของมาเอา เอาไปแล้ว เอา เนี่ยค่ะปิดท้ายคุณแม่ของคุณพีทก็บอกกับทางนักข่าวของเรานะคะ
ว่าฝากไปถึงสำนักงานสลากินแบ่งรัฐบาลหน่อยด้วยก็แล้วกัน
จัดสรรโคต้าสลากมาให้กับครอบครัวโดยตรงเลยได้ไหม
จะได้ไม่ต้องไปซื้อผ่านยี่ปั๊วในราคาแพง

ทีนี้ก็ถ้าถามว่าถ้ามันเป็นเรื่องโอละพ่อจริงจะยังไง

ถ้านะคะสมมุติก็เห็นอาจารย์ปรเมฆได้สัมภาษณ์ในรายการของคุณจอมขวัญ
อาจารย์ประเมฆอินทรชุมนุมรองอธิบดีอายการ
ท่านก็บอกว่าคือมันสามารถเอาผิดได้ในลักษณะของการช่อโกง

แต่เรื่องของสลากินแบ่งรัฐบาลเนี่ย
ถ้าไม่ได้มีการไปขึ้นเงินถึงแม้ว่ามีการปลอมแปลงจริงเนี่ยจะต้องยังไง
คือกองสลากเคยมีคดีตัวอย่าง

ลักษณะแบบนี้คนที่แบบตัดต่อสลากเอามาบอกแบบนี้แม้จะไม่ได้ขึ้นเงินเนี่ย
แต่กองสลากบอกว่าก็จำเป็นต้องดำเนินคดีแจ้งความเอาผิด
เพราะทำให้กองสลากเสียความเชื่อมั่น

ปลอมเลขสลากบอกคุณยายถูกรางวัลที่หนึ่ง

เป็นหน้าที่ของกองสลากที่จะต้องแจ้งตำรวจ
ให้ตำรวจดูดำเนินการไป

คือแน่นอนว่าพอมันมาถึงในขณะนี้

คนย่อมอยากรู้ความจริงที่ชัดเจนที่สุด
ว่าพีชเป็นนุ่มใจซื่อเป็นคนดีจริง

มันจะมีเหตุผลอะไรที่พีชจะต้องทำแบบนี้

ถ้าณขณะนี้ก็เห็นก็คือความคึกคักของแผงค้าลอตเตอรี่ของเขา
ก็คนก็ไปซื้อกันเยอะอุดหนุนกันเยอะ
อันนี้คือสิ่งที่ได้มาแค่นี้มันคุ้มกันเหรอกับการจะต้องมาโกหกคนทั้งประเทศ
หรือถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงที่มีการตั้งข้อสังเกตจากคุณอัจฉริยะ
แล้วตรงนี้ มันจะทำยังไงดีเกี่ยวกับการเยียวยาความสูญเสียความมั่นใจที่จะต้องมานั่งเครียดของพีชเขา

ก็ต้อง เหมือนเดิมความลับไม่มีในโลก เดี๋ยวได้รู้กันติดตามในไทยรัฐนิวส์โชว์ สิบห้าใบเก้าสิบล้าน ครับ